อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะคราวนี้เป็นชาวพม่านะคะสองคน
ฆ่าเพื่อนร่วมชาติด้วยกันเองฆ่าปาดคอเลย
ถามว่าคือตอนนี้รวบตัวได้แล้วก็เลยถามว่าทำไมถึงทำแบบนั้น
เขาบอกว่าเขาไม่พอใจที่พอเวลากินเหล้ากันทีไร
ผู้ตายชอบมาล้อว่าเขาเป็นกระเทยค่ะ
ก็เลยมีเรื่องชกต่อยกันและสุดท้ายก็ฆ่ากันตาย
ผู้ต้องหาชาวพม่าสองคนก็คือนายชินโกโกวัยยี่สิบสามปี
และนายอองวันตันวัยสามสิบสี่ปีนะคะ
ถูกตำรวจภูทรพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
รวบตัวได้ที่ห้องพักของคอนโดแห่งหนึ่งในตำบลบางครุเมื่อวานนี้
ไปตรวจค้นในห้องพักก็เจอหลักฐานค่ะ
เป็นชุดกางเกงขาสั้นแล้วก็เสื้อที่ทั้งคู่สวมใส่ในวันก่อเหตุ
ฆ่าปาดคอในเวงวัยสามสิบห้าปี
นายชินโกโกรับสารภาพนะคะบอกว่าเป็นคนปาดคอเพื่อนจริง
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าจริงแล้วสามคนนี้เป็นเพื่อนกันนะ
ทำงานอยู่ในโรงพิมพ์แล้วก็พักอยู่คอนโดใกล้กันนี่แหละ
ต่อมาในเวงผู้ตายเนี่ยลาออกไปทำงานก่อสร้างอยู่ที่วัดพุทธบูชา
ทีนี้วันเกิดเหตุช่วงกลางดึกวันพุธที่ผ่านมาค่ะ
นายเวงแวะมาหาเพื่อนแล้วก็บอกอ้าวไปกินเหล้าสังสรรค์กันหน่อย

นายเวงที่ยังอยู่ในอาการมืนเมานะคะก็เลยเหมือนต่อว่าเขา
แล้วก็พูดล้อเขาหลายครั้งด้วยว่าเขาเป็นกระเทย
เขาเลยโมโหค่ะเลยท้ากันไปต่อยเลย

ท้ากันไปต่อยในที่เปลี่ยวซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบแยกเจ็ดซอยโรงนุ่น อืม
จังหวะกำลังชกต่อยกันอยู่เลยค่ะ
นายอองวันตันเนี่ยเข้ามาล็อกแขนในเวงไว้
เพราะเห็นว่านายเวงพกมีดมาด้วย
พอนายชินโกโกเห็นแบบนั้นนะคะโดนล็อกแขนปุ๊บ
เขาก็เลยเอามีดของในเวงเองดึงออกมาจากเอวในเวงเลย
แล้วจ้วงแทงไปที่ท้องหน้าอกแล้วก็ปาดคอในเวงจนเสียชีวิต

เอามีดไปโยนทิ้งแล้วค่อยกลับมาห้องพักทีหลัง

ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาทั้งคู่ไปแล้วว่าร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีต่อไปค่ะ